คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีขี่จักรยานยนต์ซ้อนแฟนสาวมุ่งหน้าจะไปสัตหีบนะครับ
จู่มีจักรยานยนต์อีกคันขี่ออกมาจากซอยอย่างกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนกันอย่างจัง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถจักรยานยนต์สองคันเฉี่ยวชนกันแล้วถลายไปกับพื้นถนนทำให้ผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บสามคน อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทในพื้นที่ตำบลนาจอม
เทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทำให้นายประเสริฐเพิ่มทองอายุ สี่สิบหก ปี คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้สีชมพูขาว
ล้มอยู่ในสภาพพังเสียหายห่างออกไปเล็กน้อย
พบนายสมพงศ์ทรัพย์สิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์และแฟนสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
นายสมพงศ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์จากพัทยามุ่งหน้าสัตหีบ

นายประเสริฐขี่รถออกมาจากซอยนาจอมเทียนเจ็ด

จนได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านทุ่งมะเม่า
ตะบนอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่

อยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพศีรษะแตกแขนขาหัก

พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายตกอยู่ร่องกลางถนน
ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนพังเสียหาย
และพบรอยครูดเป็นทางยาวบนพื้นถนน
จากการสอบสวนทราบว่านางลำยองผู้ตายเพิ่งกลับจากวัดทุ่งมะเม่า
และกำลังขี่รถกลับบ้านโดยขี่อยู่ช่องทางขวาเพื่อเตรียมกลับรถ
แต่พอมาถึงทางลงเนินเขาทุ่งกระต่ายขังซึ่งเป็นช่วงทางโค้ง
รถกระบาดที่ขับตามหลังมาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
แล้วลากไปไกลกว่า แปดสิบ เมตร เสียชีวิตคาที่
ที่จังหวัดปฐุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกทราย สอง คันชนท้ายกัน
บนถนน สามสี่เจ็ด ในพื้นที่ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก มุ่งหน้าแยกเทคโนปทุมธานี
จากการตรวจสอบพบว่ารถพ่วง สิบแปด ล้อที่ชนท้ายบรรทุกทรายมาเต็มคัน
ตรงเบาะที่นั่งคนขับพบนายเอกพบแดงแพงอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับเสียชีวิตติดภายใน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างออกมาได้สำเร็จ
สอบสวนคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อคันหน้าทราบว่าก่อนเกิดเหตุบรรทุกทรายมาจากจังหวัดอ่างทอง
กำลังไปส่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุขับอยู่เลนซ้ายสุด
จู่ได้ยินเสียงดังมาจากท้ายรถเมื่อจอดรถลงไปดูก็พบว่ามีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกทรายอีกคันชนท้าย
และคนขับเสียชีวิตติดภายในจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ